หนุ่มเป็นช่างซ่อมรถยนต์อายุยี่สิบสองปี
เพื่อนไปพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบพอมาตรวจสอบตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
มีรอยฟกช้ำเต็มหลังไปหมดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ชอบมาพากลแล้วไปถามเพื่อน
เพื่อนบอกว่าน่าจะทะเลาะกับคนในวงเล่า
เพราะเมื่อคืนเห็นเพื่อนมากินเหล้า
และได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสภจอมบึงขออภัยค่ะสภบ้านบึงและกู้ภัยมาตรวจสอบ
จากเหตุการณ์พบศพภายในห้องพัก
ห้องพักนี้อยู่ริมถนนสายบ้านบึงแกลงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ภายในห้องพบศพนายวัชรินรังสิริอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นช่างซ่อมรถยนต์สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลไม่สวมเสื้อค่ะ
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ตามร่างกายพบรอยฟกช้ำที่หลังสองจุด
ตรวจสอบภายในห้องพักไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
เจ้าหน้าที่จึงส่งศพชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะไปสอบปากคำวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปี
วัยรุ่นชายคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่นั่งดื่มเหล้ากับผู้ตาย

บอกว่าผู้ตายที่ชื่อนายวัชรินเมื่อคืนชักชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่ห้องสี่คน
ในจำนวนนี้มีผู้หญิงด้วยหนึ่งคน
หลังจากเมาผู้ตายค่ะมีปากเสียงกับรุ่นน้องคนหนึ่ง
ตัวเองเนี่ยพยายามห้ามปรามแล้วห้ามไปห้ามมาด้วยความเมา

กระทั่งตอนเช้านายวัฒนาเพื่อนอีกหนึ่งคนออกไปทำงานที่อู่ซ่อมรถ
แต่ไม่เห็นนายวัชรินก็คือผู้ตายไปทำงาน
ก็เลยเดินกลับมาดูที่ห้องทำไมไม่ไปทำงาน
เปิดประตูเข้าไปอ้าวเสียชีวิตไปแล้วฟังเสียงหน่อยค่ะ
ผมก็เมาผมก็นอนไปอันนี้ผมเห็นเขา
ยงกันกับพวกเด็กเขาบอกอย่าทำอย่างนั้นกับ

แล้วทีนี้ผมก็โอ๊ยอย่าเถียงกันหลายอะไรอย่างนี้แล้วก็ผมก็หลับไปเลย
กี่โมง ประมาณห้าทุ่มครับ ห้าทุ่มมีมีคนมากินกี่คนตรงนี้ ชายสองหญิงหนึ่งครับ ก็คือ
ห้องเนี้ยเหรอ กินอยู่ห้องแล้วแต่โช้ค ครับ โช้คอะไรอยู่ที่แรกอยู่ข้างหน้าหมดเลยครับ ที่ที่ห้องยังไม่มี แล้วเรามารู้ใน ไม่มีเลยครับ
เขาเสียชีวิตเนี่ยเรามาตามเขา ไม่ผมก็ตื่นมาผมก็ ทำไมเขาไม่ตื่นมาทำ

ติดตามตัวเพื่อนผู้ตายที่ดื่มเหล้าด้วยกันเมื่อคืนที่ผ่านมามาสอบปากคำ
เบื้องต้นเขารับสารภาพแล้วค่ะ

จนเมาเลยแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่จะช่วยกันรุมทำร้ายร่างกายนายวัชรินผู้เสียชีวิตจนตายเลย
ที่ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
และเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ